จากเรื่องของสาวบ้านแต้มาดูตำรวจเมืองเชียงคาน
ไม่ได้ใส่ชุดปัจจุบันนะ
ใส่ชุดย้อนยุคออกตรวจตรานะคะ
เป็นชุดของยุคปี สองพันห้าร้อย พอดี
หลายปีมาแล้วนะชุดของเมื่อหกสิบปีห้าสิบเก้าปีที่แล้วนะคะ

ใช่คนที่ไปพบเห็นนะคะถ่ายรูปเซลฟี่กันใหญ่เลยนะคะ
ใครที่ไปเที่ยวเชียงคานช่วงนี้อากาศก็ดีด้วย
เหมือนยุคสองสี่เก้าเก้าอันทภาณคลองเมือง
เพราะว่านี้เขาใส่ยุคอะไรนะ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย พอดีนะคะ
เป็นภาพที่ตำรวจนั้นแต่งกายด้วยชุดตำรวจย้อนยุค
ออกตรวจแหล่งท่องเที่ยวต่างโดยเฉพาะถนนคนเดินริมโขง

ใครพบเห็นต้องขอถ่ายรูปแน่นอนนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกเอกพงศ์พลมณีผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรเชียงคานบอกว่า
ในอำเภอเชียงคานมีแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของประเทศ
สถานีตำรวจภูทรเชียงคาน
เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะ
จึงจัดตำรวจสายตรวจกว่าสิบนาย
ใส่เครื่องแบบย้อนยุคปี สองพันห้าร้อย ค่ะ

แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
รวมทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและส่งเสริมการท่องเที่ยว
รวมทั้งทำให้นักท่องเที่ยวไม่ตื่นตกใจตื่นตระหนก
ตกใจด้วยว่าเอ๊ะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า

ก็เลยเปลี่ยนชุดทำให้ดูซอฟต์ขึ้น
ทำให้ดูดูน่ารักขึ้นนะคะสำหรับการตรวจตาของตำรวจนะคะ

ไว้ตามถนนคนเดินในซอยสิบด้วยนะคะ
มีร้อยเวรประจำอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็มีสายตรวจแต่งชุดตำรวจย้อนยุคแบบนี้
เดินตรวจตราความปลอดภัยตลอดเส้นทางเลยค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือนั่นนะเป็นที่เป็นรถสองล้อวิ่งนะฮะ

มีทั้งแบบย้อนยุคมีทั้งแบบทันสมัย

รักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวเพราะว่าเยอะจริงนะครับ
เป็นนโยบายของพันธ์ตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สี่
ให้ดูแลความปลอดภัยทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ
นี่แล้วก็ตำรวจยุคปัจจุบันร่วมด้วยนะฮะ
แต่เชียงคานเขาเหมือนเป็นเมืองอนุรักษ์นะ

ตำรวจใส่ชุดโบราณแบบนี้ก็ดูย้อนยุคไป